รถเก๋งคันหนึ่งขับอยู่ดีนะฮะตามรถจักรยานยนต์ไปจู่นะฮะ
แซงขวาขึ้นมาแล้ว เบียดรถจักรยานยนต์ล้มแล้วเป็นแบบนี้
คิดเป็นอย่างอื่นได้ไหมนอกจากตั้งใจ
เนี่ยครับคุณผู้ชมลองดูนะ นี่เกิดขึ้นบนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
ก่อนถึงแยกหลักสี่มุ่งหน้าไปดอนเมือง ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
คนเจ็บเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัว ฝากให้ชาวโซเชียลมีเดีย
ช่วยตามหารถคันนี้หน่อยโตโยต้าวีออสสีทองทะเบียนคอละครังชอเชอ
สองเจ็ดเจ็ดห้า กรุงเทพมหานคร นะครับบอกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำหน่อย
เขาทำอะไรลงไปบ้าง คือคนเจ็บไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะ
แต่ยังติดตามตัวไม่ได้ส่วนอาการบาดเจ็บนะ
ที่ถามว่าเขาทำอะไรลงไปบ้างคือตอนนี้น่ะเบื้องต้นเนี่ย
กระดูกหัวแม่เท้าของผู้ประสบเหตุร้าวแล้วต้องอาจจะต้องเข้าเฝือก
ขณะที่เพื่อนนะครับในเฟซบุ๊กมาแสดงความเห็นต่าง
บอกว่ารถเก่งเหมือนจะตั้งใจชนนะ ต้องแยกดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าเลขทะเบียนชัด ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้คุยกับนายกฤษณะเล็กชมนะครับ
คนเจ็บนี่แหละก็เล่าบอกว่า วันเสาร์ผ่านที่ผ่านมาเนี่ยพี่
ตอนนั้นตัวเขากำลังขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านย่านดอนเมือง
จู่รถเก๋งคู่กรณีก็ปาดแล้วก็แทกตบเข้าแบบนั้นเลย
หลังจากโดนชนแล้วพลเมืองดีก็เป็นเจ้าของคลิปหน้ารถเนี่ยลงมาช่วยเหลือ
ส่วนคู่กรณีก็ เร่งเครื่องนะ หายไปเลย
พี่พี่ไปปาดเขาก่อนป่ะนะพี่ไปปาดมีเรื่องกันมาก่อนป่ะ
ลองฟังเขาดูหน่อยฮะ จากคลิปเนี่ยคือ
โตโยต้าคันนี้เขาแซงซ้ายขึ้นมาใช่ไหมพี่ ใช่ครับ
วิ่งหลายทางขึ้นมา วิ่งวิ่งหลายทางตามหลังผมมาครับ ครับ แล้วคือ
นั้นผมก็ไม่ได้ทันมองว่ามีรถตามหลังมาครับ
และเห็นว่าเขาตบออกไปเลนเลนสองเลนใช่ครับ
แต่เหมือนว่าดึงไปไม่สุดแล้วใช่ไหมพี่ ใช่เขาหักกลับมา
กลับมาก็เลยโดนเราเลยใช่ครับหลังจากชนแล้วเนี่ยพี่
เขาลงมาดูดูอาการทำไมไม่มีไม่มีเลยคือไปเลยใช่ครับ
ตอนนี้ก็ยัง ไม่มีใครติดต่อมาเลยครับ ยังไม่ติดต่ออะไร